นี่มาถึงเรื่องเล่าจากหัวใจที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ที่บอกว่าทุกครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุญเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปยังวังไกลกังวลที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ทรงมีพระราชจริยวัตรที่เรียบง่ายแม้กระทั่งสำรับทรงโปรด
บางครั้งก็มาจากฝีมือของประชาชนคนธรรมดา
และวันนี้นะครับเราจะพาไปรู้จักกับพ่อค้าขายหมูปิ้งคนหนึ่ง
ที่มีโอกาสทำอาหารในสำหรับทรงโปรด
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณระวีการแก้ววิจิตรครับ
นายอนันต์ทองบุตรดีวัยห้าสิบเก้าปี
ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง
ก่อกองไฟบนรถเข็นคันเล็กที่สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง
เพื่อเตรียมตัวออกไปขายหมูปิ้งเหมือนเช่นทุกวัน
นายอนันต์ยึดอาชีพขายหมูปิ้งในตลาดชัดชัยเช่นนี้
มานานกว่า สามสิบสี่ ปีแล้ว
จนเป็นที่รู้จักของคนที่นี่
และยังชื่นชอบจนไปบอกต่อกันปากต่อปาก
ถึงรสชาติของหมูปิ้งสูตรโบราณ
ที่คิดค้นด้วยตัวเอง

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ได้กินหมูปิ้งของนายอนันต์
จากนั้นได้ซื้อไปประกอบสำรับ
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ไม่นานนายอนันต์ก็ได้รับข่าวดี
หลังทั้งสองพระองค์ทรงถูกพระราชหฤทัยในรสชาติ
และมีพระราชกระแสรับสั่งให้เข้าเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
ณ วังไกลกังวล นับเป็นเหตุการณ์ที่จดจำไม่เคยลืม
และเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
สำหรับชีวิตพ่อค้าธรรมดาคนหนึ่ง
ไม่ทราบและไม่รู้ตัวเลยครับ ก็อยู่ๆก็ไปทำไปทำเข้าไปเลย
การแต่งตัวก็ยังไม่สุภาพด้วยซ้ำวันนั้นผมนุ่งเกงกับสั้นไปด้วยซ้ำ
จริงๆกฎระเบียบมี ห้ามนุ่งเกงขาสั้นเข้าไป
ก็ดีใจ กับครอบครัวเรานะที่เราได้เห็นที่เราได้เข้าไปทำให้ท่านเสวย
แล้วก็ได้เห็น ท่านเดินออกกำลังกายที่เราได้ไม่เคยเห็นนะ
คนทั่วๆไปไม่ได้เห็นกับตาเห็นแต่ในทีวีกัน
เดี๋ยวเราได้เห็นกับตา เราก็ปลื้มปิติยินดีที่ว่าท่านสุขภาพแข็งแรง
หมูปิ้งของนายอนันต์กลายเป็นสำรับทรงโปรดอีกเมนูหนึ่งของในหลวงรัชกาลที่เก้า
รวมถึงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงโปรดเสวย
เช่นเดียวกับพระบรมวงศานุวงศ์อีกหลายพระองค์

โดยใช้ส่วนประกอบเพียงแค่น้ำตาล เกลือ กระเทียม ซีอิ๊วขาว
หมักจนกลมกล่อมก่อนนำไปย่างขายแต่ละวันไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ไม้
ก็ที่ผมมาอยู่หินได้ก็เติบโตได้
ก็เพราะหมูย่างหมูปิ้งข้าวเหนียวเนี่ยครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นพระคุณอย่างสูง

แต่ตอนนี้ท่านสิ้นพระชนม์ไป
เราก็เสียใจครอบครัวเราเสียใจทุกๆคน

และทั้งชาวไทยทุกคนเลยฮะเสียใจทุกคน

ไม่ได้ได้ทำ เมนูนี้ให้ท่านเสวยแล้ว
แต่เราก็อยู่ไว้ในใจของเรา
ที่ใจครอบครัวของเราได้ทำให้ท่านเสวย
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงเมตตาต่อประสบกรณิกรคนหนึ่ง
ทำให้นายอนันต์นำพาครอบครัว
ให้หลุดพ้นจากความยากลำบากมาได้
เขาจึงตั้งมั่นขยันหมั่นเพียนประกอบอาชีพ

ให้กับครอบครัวทองบุตรดีเช่นนี้ต่อไป
และจะนำไปเล่าขานให้ลูกหลานได้รับรู้ว่า

ก็เคยเป็นเมนูทรงโปรด

ผู้เป็นที่รักยิ่งของประชาชนคนไทยทั้งชาติมาแล้ว
ระวีการแก้ววิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน